ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวงการบันเทิงของเรามีเรื่องมีราวมีข่าวไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ
แฟนคลับต่างไปตามกดไลค์จากกระแสข่าวนี่แหละจะมีใครบ้างทั้งหญิงทั้งชายจัดอันดับกันมาแล้วไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
มาดูกันที่อันดับห้าฝ่ายชายกันเลยนะคะดิฉันจะเรียกฝ่ายชายดีไหมล่ะของคุณเจ้เขาแล้วกันนะคะ
สำหรับพี่ป๋อมแปมเมื่อก่อนเขาเป็นพิธีกรเทยเที่ยวไทยตอนนี้เขาทำรายการอะไรทอล์กกระเทยใช่ไหมคุณ
ไปอันดับสี่กันเลยค่ะอันดับที่สี่ได้แก่นักแสดงหนุ่มตีล่ำที่หันมาเอาดีทางด้านพิธีกรจนรุ่งอ้าวรุ่งเอาอย่างกันกันตะถาวรค่ะ
เขาบอกว่าอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอานิสงส์จากลีลาการแกว่งเอ้ยลีลาการกระโดดเชือกคุณสถานไอจีของหนุ่มกันหรือเปล่านะคะ
ก็เลยทำให้มียอดฟอลลอเวอร์เพิ่มขึ้น หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า คน

พูดถึงหลายคนก็จำภาพนั้นอยู่นะฮะ
ขยับกันไปต่ออันดับที่สามค่ะหนุ่มน้อยหน้าใสนนชานนท์แจ้งเกิดเต็มตัวเลยจากหนังร้อยล้านฉลาดเกมโกงนะคะ
แล้วก็ยังคงเดินสายกวาดรางวัลในต่างแดนอยู่เรื่อยเลยตอนนี้
นนซิลยอด follower ในเดือนมกราคมเพิ่มอีก เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนค่ะ ค่ะ
และน่าจะเป็นเพราะความแมนชอบก็บอกว่าชอบของพระเอกหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์นะคะเลยทำให้ดีกรีความฮอตพุ่งประหลอดขึ้นไปแล้วค่ะ
มี ฟอลโลเวอร์ กดติดตามใน ไอ จี มากถึงมากขึ้นนะคะ แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบห้า คน รั้งมาอันดับที่สองค่ะ
ค่ะฮอตจริงอะไรจริงคุณดูจากยอด follower ที่พุ่งสูงปรี๊ดเพิ่มมากขึ้นถึง สองแสนหกพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คนนั่นเองค่ะ

ใช่แล้วค่ะความสามารถนี่สุดยอดล้นตัวจริงนะฮะ
ฝ่ายชายผ่านไปมาดูสาวกันบ้างดีกว่าค่ะ
ฝ่ายหญิงอันดับห้านะคะบอกเลยว่าฮอตแบบแรงดีไม่มีตกจริงสำหรับคุณแม่สายสตรองอารมณ์ดี
หลังมาเนี่ยเห็นคลิปของแพทย์เนี่ยขยันเต้นเหลือเกินนะเต้นบ่อยนะฮะ
บวกกับความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องเรสซิ่งลูกชายเข้าไปก็ทำเอาคนติดตามเพิ่มขึ้นเดือนมกราคมเนี่ย หนึ่งแสนสามพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด คนทีเดียวค่ะ
ขณะที่ซุปตาเบอร์หนึ่งตลอดการครองสถิติดาราที่มีคนติดตามไอจีสูงที่สุดของเมืองไทย
คุณอ้ำพัชราภาเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีคนติดตามเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนมาในอันดับที่สี่ชิวๆอยู่แล้วนะคะ
อันดับ สาม ค่ะ มียอด follower เพิ่มขึ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบสาม คนตกเป็นของเก๋ไก๋นัทธิชา หรือว่าเก๋ไก๋สไลเดอร์
หลายคนได้เห็นน้องเป็นยูทูปเบอร์ใช่ไหมคะลงในคลิปที่เซอร์ไพรส์คุณแม่ด้วยเงินหนึ่งล้านบาทในกระติบข้าวเหนียวนั่นเอง
หลายคนก็ชื่นชมว่าเธอเป็นเด็กน่ารักวางตัวดี

ใช่แล้วค่ะกระเทิบกันมาอันดับสองซะหน่อยค่ะมันช่างบังเอิญบังเอิญจริง
อันดับสองฝ่ายชายก็เป็นของคนแมนสองพันสิบแปดเต๋อฉันทวิทย์
ฝ่ายหญิงก็พอดิบพอดีกันค่ะตกเป็นของใหม่ดาวิกาเนี่ย
ยอดคนกดติดตามเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบเอ็ด คนค่ะ
คู่นี้หลายคนอยากจะเชียร์ให้แบบลงตัวกันเร็วนะคุณเนาะ

ใช่แล้วค่ะไปต่อกันที่ตำแหน่งแชมป์ฝ่ายหญิงประจำเดือนมกราคมได้แก่
เมพิชชนาธิ์ค่ะทั้งโสดทั้งสวยและหมวยสุดนะคะ
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ากระแสความนิยมส่วนหนึ่ง
น่าจะมาจากความใจเด็ดของเธอแล้วก็หลายคนส่งกำลังใจให้เธอด้วย
ที่เธอได้ตัดสินใจเลิกรากันไปกับแฟนหนุ่มนักบอลเจชนะทิพย์
ด้วยสาเหตุอะไรก็อย่างที่คุณผู้ชมได้รับทราบกันไปแล้วนะคะ
เรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยคืออยู่ในกระแสข่าวทั้งนั้นเลยนะคะ

อะไรดีแบบนี้เราก็จะมาจัดอันดับให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะ
แต่ว่าคราวหน้าขอแบบดีเลยดีกว่านะจ
เอาแบบดีทุกเรื่องเลยแล้วกัน